เหตุแรกพาไปดูเหตุสลดนี้ค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์
เมื่อน้องชายวัยสิบแปดปีโกรธพี่ชาย
พี่ชายไม่ยอมให้ยืมสายชาร์จโทรศัพท์มือถือ
โกรธก็เลยใช้ปืนนะคะเล็งไปที่หน้าอกแล้วก็ยิงไปที่พี่ชาย
สุดท้ายพี่ชายตอนนี้นะคะอาการสาหัสทีเดียว
ส่วนน้องชายเองอ้างค่ะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ
แค่จะเล็งปืนไปเท่านั้นเองไม่คิดว่าปืนจะลั่น
แต่สาเหตุคือเพราะว่าพี่ชายไม่ให้ยืมสายชาร์จโทรศัพท์
ถูกต้องนะคะไม่ให้ยืมสายชาร์จโทรศัพท์
เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคะเกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจภูทรหนองกรุงศรีก็รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุยิงกันที่บ้านหลังหนึ่ง
หมู่สี่บ้านหนองกุงเผือกตำบลลำหนองแสน
ในอำเภอหนองกรุงศรีที่จังหวัดกาลสินก็เลยนำกำลังไปตรวจสอบ
ไปพบผู้บาดเจ็บนั่นก็คือนายสายันลาวงอายุ ยี่สิบห้า ปี
ถูกปืนไทยประดิษฐ์ยิงเข้ามาที่หน้าอกด้านขวา
ลำคอแล้วก็แขนค่ะ
ซึ่งเป็นกระสุนปลูกปลายฝังในกระสุนลูกปลายฝังเข้าไปข้างในเลยนะคะ
ญาติพี่น้องก็ช่วยกันนำตัวส่งไปโรงพยาบาลหนองกรุงศรี
แต่ว่าอาการสาหัสแพทย์ก็เลยส่งต่อไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง

ส่วนมือปืนเป็นน้องชายอายุสิบแปดปี
หลังก่อเหตุเนี่ยก็หลบหนีไปเลยค่ะ
นางทองใบพระสารอายุเจ็ดสิบสองปีซึ่งเป็นยายของมือปืน

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยน้องชายอะค่ะไปขอยืมที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือจากพี่ชาย

ทั้งสองคนเขาก็เลยมีปากเสียงกันค่ะ
ก่อนที่น้องจะเข้าไปทำร้าย
จึงเกิดการชกต่อยกันขึ้น

ทั้งคู่ก็แยกย้ายกันออกไปนะคะ
ซึ่งต่อมาค่ะน้องชายก็ถือปืนไทยประดิษฐ์ไปนั่งที่บันได

ที่กำลังนอนเล่นมือถืออยู่ที่ห้องโถงชั้นล่าง

หลังจากนั้นก็มีเสียงดังปั้งขึ้นมาหนึ่งนัด
แล้วกระสุนก็พุ่งไปถูกพี่ชายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
หลังเกิดเหตุชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่ติดตาม
จับตัวน้องชายมือปืนที่หลบหนีไปซ่อนตัวอยู่บ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่หกบ้านหนองกุงเผือก

ทะเลาะกับพี่ชายบ่อยค่ะแล้วก่อนเกิดเหตุเนี่ยเสพยาบ้าไปด้วย
แล้วชนวนเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะว่า
ขอยืมสายชาร์จมือถือพี่แต่พี่ไม่ให้
แล้วยังไปนอนเล่นมือถือข้างล่างสบายใจเฉิบอีก
โมโหคว้าปืนมาตั้งใจว่าจะเล็งขู่ค่ะ

พอลั่นไกลออกไปเท่านั้นแหละลูกกระสุนก็พุ่งใส่พี่ชายจนบาดเจ็บสาหัสเลย
เก็บบ่เหลือเก็บใส่ ตัวเสียยาบ่
น้องว่าตื่นครับ ตัวเสพล่าสุดเมื่อไหร่ ก้อนนะครับ แม่น
แม่นครับ ที่ก่อเหตุตัวบ่ได้
บ่บ่ครับนอนหัวตื่นนอนเฮี้ยงเบิดมื้อ
ปีนั้นปีนั้น ตัวได้กินเหล้าได้เมาหรือยังบ่ บ่ครับ
สายจากตัวยืมสายแบบมาชาร์จ
มันบ่ให้อ้ายบ่ให้ก็เลยได้ตีกัน
ก่อเหตุขนาดนี้ตำรวจก็ดำเนินคดีไปตามระเบียบนะคะ
ก็เบื้องต้นตำรวจแจ้งสามข้อหา
ก็คือเสพยาเสพติดประเภทหนึ่งหรือว่ายาบ้า

และครอบครองปืนในเขตในเมืองชุมชน
หรือว่ายิงปืนในเมืองหมู่บ้านหรือชุมชน

ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานอีกครั้งค่ะ
หากมีพยานแน่ชัดก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมในภายหลังต่อไป